ท่านี้นั่งนั่งก่อนนะนั่งที่พื้น
ศีลข้อสองห้ามลักทรัพย
แล้วศีลข้อไหนและห้ามรักเธอ
ถ้าเป็นผมทำผมไม่ค่อยโดนด่ามากเท่าไหร่

ที่โพสต์ท่าในการถ่ายภาพ
แล้วก็แคปชั่นต่างที่ขึ้นอยู่ในโลกโซเชียลของสามเณรเองนะครับ
ข้อความตรงนี้ก็คือศีลข้อสองห้ามลักทรัพย์
แล้วศีลข้อไหนครับห้ามรักเธอ
ลงในโลกโซเชียลของสมเนรรูปนี้ในวันที่สี่กันยายน
เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
แล้วก็แฮชแท็กบลเฮ็ดยังก็ยากเนอะ
ผมพูดเพี้ยนใช่ไหมบ่อหล่อเฮ็ดหยังก็ยากเนอะ
นี่แหละครับของดีในวัดห้า
เป็นทั้งข้อความแล้วก็เป็นภาพของสามเณรนี้ในโลกโซเชียล
หลังจากสามเณรรูปนี้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนี้ไปแล้ว
สายตาของผู้ชมในโลกโซเชียล
คุณคิดว่าท่านผู้ชมจะว่าอย่างไร

ท่านผู้ชมก็อย่างนี้เลยฮะตำหนิติติงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
มีการส่งต่อภาพของสามเณรดัง
วัดในจังหวัดขอนแก่นที่โพสต์ภาพนี้
พร้อมข้อความที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปมากมายนะครับ

มีการกระแสข่าวออกมาว่า
สามเณรรูปดังกล่าวเปิดรับงานถ่ายภาพด้วยนะ
โดยชาวเน็ตต่างพากันแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือเรื่องของความไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมนี่เน้นไปที่เรื่องงานเสริม
ไม่เรื่องโพสต์ภาพ
เรื่องโพสต์ภาพนี่แหละฮะที่สมเนรโพสต์ภาพ
แล้วก็ถือว่าจริงแล้วอาจจะเป็นสามเณรวลีเด็ด
แต่เขาบอกว่าวลีแต่ละวลีมันไม่เหมาะไม่สมกับการอยู่ในสมณเพศนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
ได้พูดคุยกับพระมหาสันพิษ

ภาพสามเณรรูปดังกล่าวนั้นเป็นสามเณรของทางวัด
โดยได้บวชเรียนเข้าสู่ปีที่๓
ซึ่งภาพที่ปรากฏในโลกโซเชียลจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้น ทางวัดเนี่ยทราบเรื่องแล้ว แล้วก็ได้สอบถามข้อเท็จจริง ซึ่งการถ่ายภาพในวัดนั้น
เป็นการฝึกทักษะในสิ่งที่สามเณรชื่นชอบ และในอนาคตหลังจากบวชเรียนจบอาจจะไปต่อยอดเป็นอาชีพได้
ส่วนภาพและข้อความที่ไม่เหมาะสมตอนนี้มีการพิจารณา
แล้วก็การเตรียมลงโทษแล้วนะครับ
สามเณรได้รับจ๊อปถ้าถามว่าการถ่ายรูป
ถามว่าผิดไหมคือพระพิสุสามเณรหรือว่าทั่วไป

ถ้าทำเป็นสิ่งที่ดีก็ดีถ้าทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ดี
แล้วการถ่ายถ่ายรูปการใช้กล้องเนี่ย
ถ้าใช้ในการเผยแผ่ในทางที่ดีก็พอดี
เหมือนกับการโปรโมทการทำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับวัด

โพสต์ท่าประมาณนี้ทำให้สิ่งที่ดูแล้วไม่ไม่เหมาะสม
สำหรับสมณเพศหรือเขาจะบอกว่าเป็นโลกวัชชะนั่นเอง

บางคนก็รับไม่ได้

เริ่มแรกก็คือเนมไม่รับจ็อบหรอกคือทำหน้าที่ถ่ายถ่ายถ่ายให้กับคนรู้จักกัน
ทางด้านของพระครูสุธีกิติวรยานภูมิในการโรงเรียนวัดหนองแวง
ซึ่งจริงโรงเรียนวัดหนองแวงก็จะมี สมเนรเข้ามา
ศึกษาเล่าเรียนอยู่สองร้อยรูปนะครับ
โดยพระครูก็บอกว่าทางวัดได้มีการทำโทษสมเนร
ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ลงทันบนไว้แล้วนะครับ
หากมีการกระทำผิดอีกก็อาจจะต้องทำการให้ลาศิกขา
เนื่องจากถือว่าทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็กระทบถึงความศรัทธาของญาติโยมนะครับ
แต่ว่าพระครูสุธีบอกว่าโดยนิสัยส่วนตัวของสามเณรรูปนี้นะ
ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ฉลาดตั้งใจเล่าเรียนศึกษา
และค่อนข้างเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก
เป็นที่รักของเพื่อนเนรด้วยกันนะครับ
จึงควรให้โอกาสในการปรับปรุงตัว
เพราะว่าพระเนรส่วนใหญ่ที่เข้ามาบวชเรียนนั้น
ก็อาจมีปัญหาเรื่องของฐานะทางบ้าน
จึงได้เข้ามาบวชเรียนศึกษาเล่าเรียน
เนื่องจากอยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ก็อาจจะทำให้เกิดการรู้เท่าไม่ถึงการได้นะครับ

ก็ขอโอกาสให้แก่สามเณรรูปนี้นะครับ
สามเณรรูปนี้ไม่ได้มีประวัติไม่ดี
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะมีเรื่องที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็อยากจะให้โอกาสสมเนรด้วย

ท่าทางแล้วก็เรื่องของเวิร์ดดิ้ง
คือคำพูดแคปชั่นต่างนะครับ
สามเณรก็ยังเป็นวัยรุ่นเนาะ